เอามาดูกันต่อที่เรื่องของคนร้าย

อย่าขโมยหน้าร้านมีกล้องวงจรปิด
แต่คนร้ายเป็นหญิงคนหนึ่งไม่ได้กลัวเลยค่ะ อืม
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กนะคะชื่อว่าร้านคุณชัยค้าคอม
โพสต์ข้อความและภาพของคนร้าย
ที่เข้าไปขโมยรองเท้าหน้าร้านของตัวเองนะคะ
ที่จังหวัดเพชรชบุรีซึ่งเป็นผู้หญิง
นี่มีพฤติการขี่รถจักรยานยนต์

เคลื่อนไปรอบแรกมาดูก่อนว่า
เล็งก่อน มีอะไรมั่งอ่า
เลยไปนิดนึงจอดเดินกลับเข้ามา

ก่อเหตุมาแบบนี้หลายครั้งแล้ว
เจ้าของร้านต้องติดตั้งกล้องวงจรปิด

แล้วก็ติดป้ายประกาศว่ามีกล้องวงจรปิด
ห้ามขโมยรองเท้าแต่ว่าคนร้ายก็ยังก่อเหตุอยู่ดีนะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านคือนายธวัชชัยเทศจำปา
บอกว่าตั้งร้านอยู่ที่ริมถนนราชดำเนิน
ตำบลคลองกระแซงนะคะในอำเภอเมืองเพชรชบุรี
ที่ผ่านมาวางรองเท้าไว้หน้าบ้านตลอดเลย
ตลอดเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
รองเท้าที่วางอยู่หน้าบ้านหายไป สามถึงสี่ ครั้งแล้ว
ล่าสุดที่หายเป็นรองเท้าของแฟนหายไปอีก
ก็เลยเปิดดูกล้องวงจรปิดพบว่าเจอเลยหญิงผู้หญิงคนนี้
อายุน่าจะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
พฤติการที่บอกไปแล้วขี่รถจักรยานยนต์มาเล็งก่อน

คาดว่าจะเป็นการนำไปขายที่รองร้านรองเท้ามือสองนะคะ
แต่ว่าหลักฐานชัดเจนแบบนี้ตำรวจชอบค่ะไม่ยากแน่นอน
ไม่ยากฮะเดี๋ยวนี้หลายสถานที่รวมถึงรถ

นะครับอะไรก็สามารถเป็นหลักฐานได้เป็นอย่างดีนะครับ